งานบวชที่ไหนนี่ต้องคลึกคลื้นอยู่แล้วนะคะ

พื่อนของพ่อนาคจะต้องแต่งตัวจัดเต็ม

พระถังสำจังกับซุนหงอคงก็มาด้วยค่ะ
เขาจะเอารองเท้าแตะมาร้อยใส่ยางยางที่ไร้ใช้กระโดดนะคะ
แล้วแกว่งไปแกว่งมาเป็นการถ่วงน้ำหนัก

อันเชิญนะฮะไปชมพูทวีป
ไปทำภารกิจกันต่อแต่สุดท้ายภารกิจของการบวชครั้งนี้ก็เรียบร้อยราบรื่น สนุกสนานบันเทิงกันไปนะคะ